คุณผู้ชมเราเคาน์ดาวน์ทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกรายปัก

พูดว่าทุกงวดคงไม่ผิดอะเนาะ
งวดหนึ่งมีเท่าไหร่เดือนหนึ่งมีสองงวด

พาไปที่ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีก่อน
นี่เขาทำอะไรกันคุณเขาทำอะไรกัน
ทำอะไรกันนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตำข้าว
ข้าวโขบข้าวโขบพี่รู้จักข้าวโขบไหม

ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นประเพณีของชุมชนเหล่าครั่งเขานะคะ
เขาจัดประเพณีสงกรานที่วัดหนองป่ออำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้
แล้วก็ร่วมสืบสารประเพณีโบราณตำข้าวโขบหรือว่าข้าวเกลียบ
ท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอามาย่างมาปิ้งแบบนี้มาจี่แบบ
แบบว่าพลิกไปพลิกมามันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่นะคะนี่แหละค่ะเห็นบอกอร่อยด้วยนะคะ
นอกจากพิธี ปิ้งย่างข้าวเกลียบตำข้าวเกลียบกันแบบนี้แล้วนะคะ
ชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคขอลาบที่สารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ที่มีต้นตะเคียนโบราณสองต้นอายุกว่าสามร้อยปีความยาวกว่ายี่สิบเมตรนะคะ
ส่วนปลายของต้นตะเคียนนั้นไซส์แล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
ดูคล้ายกับเสียญพญานาคนี่ไม่ใช่นักข่าวไทยรัฐนะคะ
เป็นชุมชาวบ้านในพื้นที่นะคะอ่า
รูปไลค์กันไปรูปไลค์กันมาแล้วส่องหาเลขเด็ดนะคะ
แน่นอนนะคะว่าโรยแล้วถูแล้วก็ต้องมีการวิเคราะห์
ก็แยกแยะตีกันออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ค่ะ
อืม คือว่ามันเป็นเลขหนึ่งนั่นแหละ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันคือไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดนี่เป็นเลขห้าเฮ้ยเหมือนวัน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเลขเก้าเนี่ยหมางฮีนี่เลขห้าขึ้นหมางฮี
เนี่ยเนี่ยเลขเลขเลขเจ็ดก็ว่าเป็นเลขเจ็ดแต่ก็ว่าเห็นเป็นเลขหนึ่ง เออมัน

ส่วนที่วัดท่าไม้ชุมแสงนครสวรรค์ครับ
ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากตะเคียนทองสองพี่น้อง

ไม่ได้เห็นชัดแต่นักข่าวของเราเขาบอกเห็นชัดเลยครับ
เขาบอกว่านี่นะเขาก็เลยแวะไปซื้อลอตเตอรี่มาจากตลาด
ชุมแสงเพื่อรอรุ้นรางวัลนะครับผู้สื่อข่าวเราก็ไปไปดู
เข้ามาแหละนะครับตะเคียนทองสองพี่น้องนี้ขุดขึ้นมาจาก
น้ำยมที่บริเวณหน้าวัดเลยครับคาดว่าอายุมากกว่าสองร้อยห้าสิบปี
แล้วความยาวกว่าห้าสิบเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก เจ็ดสิบถึง
ได้นะฮะก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาฝันเห็นฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนบอกว่า
อยากจะขึ้นมาอยู่ในวัดนี้จังเลยช่วยเอาขึ้นมาหน่อยชาวบ้านก็
เอามาไว้ที่วัดท่าไม้แห่งนี้นี่แหละครับ

ที่วัดภูตภาวทองอำเภอหนองวัวซอที่อุดรธานีครับ
มีนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคนะครับ
ไปไหว้ขอพรแล้วก็ขอโชคลาภจากรูปปั้น
เจ้าปู่มุจรินนคราชนะครับกันอย่างคึกคักทีเดียวนะฮะ
ขณะที่คณะของน้องอ้ำธิดานาคีนะครับ
หรือนางสาวพัชรพรขันตีเธออายุสิบแปดปีครับ
ทำพิธีตั้งเครื่องเส้นไหว้เพื่อขอโชคลาภ
โดยให้น้องอ้ำนะครับรำถวายพ่อปู่ด้วย
ซึ่งระหว่างนั้นคุณผู้ชมครับน้องอ้ำก็มีอาการคล้ายถูกแฝงร่าง
พูดจาด้วยสำเนียงแปลกครับซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่า
เป็นภาษาของชาวเมืองบาดานฮะหรือว่าเป็นภาษาของชาวพญานาคเขา
หลังจากรำถวายพ่อปู่แล้วน้องอ้ำก็เขียนตัวเลขลงแผ่นกระดาษนะครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะว่ามีการเขียนตัวเลขลงบนแผ่นกระดาษไหม
คุณผู้ชมลองจ้องดูนะนี่นะฮะตอนที่คล้ายกับถูกแฝงร่างนะครับ
แล้วมีการพูดนี่ปากกามาแล้ว
อะไรฮะเนี่ย โอ้อันนี้ต้องคงต้องตีกันเยอะ

จากน้องอ้ำไปหาแมวเซเลปกันดีกว่าจำเจ้าโทนได้ไหม
นี่ค่ะคุณผู้ชมมันอยู่ที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
แฟนคลับของเจ้าโทเนี่ยแวะไปเยี่ยมไม่ขาดสายเลยค่ะ
โทนเนี่ยเป็นแมวเซลปนะคะหรือว่าแมวของแม่ตะเคียน
ที่ปกติแล้วมันก็จะให้เลขเด็ดนะฮะ
งวดนี้ก็เหมือนกันชาวบ้านก็บอกว่าเจ้าโทนเอ้ยขอหน่อย
ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะเขียนเลขใส่กระดาษม้วนให้หางมันเขีย
เอาโทนเอ้ยแม่ขอสามใบนะโทน
คุณผู้ชมต้องดูหน้าจอนะคะ แต่ดูสิคุณป้าเปิดเลยครับคุณป้าครับ
อันนี้โคนเอาหางตะวัดมาให้ใช่ไหม คุณป้าแกะสิฮะแกะสิครับแกะ ใช่
คุณป้าค่ะ คุณป้าแกะสิ ป้าแกะเร็วๆหน่อย นี่แหละค่ะ สามตัวเลยนะคะอะไรเนี่ย
มีศูนย์อันนี้เจ้าโทนเนอะเจ้าโทน
คือที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านมักจะให้เจ้าโทนเนี่ยเสี่ยงทายด้วยการนอนทับบนแผงลอตเตอรี่
แล้วก็ไปเอาเลขนั้นเนี่ยแหละซื้อมาค่ะเลือกซื้อเฉพาะที่เจ้าโทนนอนทับ
หรือใช้เท้าเหยียบนะคะบางครั้งก็จะคอยดูว่าเจ้าโทนเนี่ยปีนขึ้นไปนอนบนรถยนต์คันไหน
อ๋อ เห็นก๊อฟตามตามมาหลายงวดแล้วนะเลขทะเบียนรถตัวเองเนี่ย อ๋อเจ้าโทนนี่แหละมั้ง
ครับแหม่เจ้าโทนนะฮะ